โอ้โหคุณค่ะตอนนี้มันมีกระแสข่าวเมาส์มอยออกมาเยอะแยะมากมาย

ทั้งในจอนอกจอมันมีเรื่องวุ่นวายมากมาย
เกิดขึ้นให้เราได้ตามแบบว่าขุดหาที่มาที่ไปกันไป
ล่าสุดเลยค่ะบันเทิงไทยรัฐของเราก็ได้ไปเจอกับพี่จินธรรมวัฒนะ
ก็คือเป็นสามีของพี่หนิงปณิตานั่นเองนะคะ
ก็เลยฉกตัวพี่จินมาเมาส์มอยเรื่องนี้กันสักหน่อย
เพราะว่าก็อย่างที่ว่ากันแหละบ้านนี้เนี่ยเขาเคยเจอข่าวมือที่สามอะไรประมาณนี้

แล้วก็คุณหนิงก็เป็นเพื่อนซีของคุณเป้ยอีกทีหนึ่งด้วยนะ
งานนี้ครอบครัวนี้เข้าฝ่าฟันอุปสรรคต่างจนแบบว่าตอนนี้รักหวานชื่นขนาดนี้เนี่ย

เราแบบเขาเลยเอาอยู่ยังไงคะครอบครัวแบบจัดการยังไง

ถ้าเขาแบบเขางานเขายุ่งมาก
วันแบบเขาตื่นแต่เช้าออกไปแล้วอย่างนี้

หนูรู้ไหมว่าคุณพ่อห่วงหนูมาก

ไม่อยากให้คนอื่นแต่หนูไม่อยากให้พ่อห่วงอะหนูโตแล้ว

นึกถึงคุณจิ๊บตลอด

อย่ายุ่งกับจินเลย จินก็อยู่สไตล์ของจินแบบนี้

กับเรื่องนี้ คือตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าครอบครัวนี้เขาน่ารักมาก
เพราะว่าเขามีลูกสาวที่น่ารักอย่างน้องนิรินด้วยไง
คุณพ่อนี่ลกรักนะห่วง
แล้วก็แบบดูแลน้องนิรินอย่างดีเลยใช่ไหม

เคยมีเรื่องมีข่าวประเด็นมือที่สองมือที่สามเข้า มา ใช่
แต่ทุกอย่างก็คลี่คลายผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ